ไปดูเรื่องราวของนักเตะไทยกันบ้างนะครับ
ชนะทิพย์สงกระสินนักฟุตบอลทีมชาติไทย
เมื่อวานนี้เนี่ยไปถอยรถซุปเปอร์คาร์สุดหรูเลยครับ
ก็จากน้ำพักน้ำแรงนะครับ

ก็ราคาเองก็สมฐานะแล้วก็ความพยายามของเจ้าเจด้วยนะครับ

ป้ายทะเบียนก็เอาไปลุ้นกันต่อเอาเองนะครับ
ซึ่งชนะทิพย์เองล่าสุดนะครับ
ในการเตรียมความพร้อมการแข่งขันฟุตบอล ชิงถ้วยพระราชทานคิงครับ

มีการบาดเจ็บจากเกมที่เอาชนะอุทัยธานีนะครับ
ปรากฏว่า ต้องพักอย่างน้อย สองถึงสาม สัปดาห์ก็ทำให้ต้องถอนตัวจากทีมชาติไทยนะครับ
ซึ่งทีมชาติไทยเองเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาก็มีการมารายงานตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
โน่เองก็บอกว่าจะมีการเรียกตัวนักเตะเข้ามาทดแทนทางชนะทิพย์นะครับ
ก็มีชื่ออย่างศิวากรตีรกูลวิชาอุทารวมไปถึงเบนเดวิดนะครับ
แล้วก็วันที่สิบจะเป็นรอบชิงนะครับ
วันแรกก่อนนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีอิรักพบกับอินเดีย
แล้วก็สองทุ่มครึ่งไทยพบเลบานอนไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองถ่ายทอดสดนะครับ
ไปดูฟุตบอลชายรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีกันหน่อยนะครับ
ไทยรัฐทีวีก็ถ่ายทอดสดเหมือนกันเมื่อวานนี้เดินทางมาตรวจร่างกายที่ศูนย์
วิทยาศาสตร์การกีฬาที่การกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ
นักเตะมารายงานตัวสิบเจ็ดคนนะครับมีการทดสอบเรื่องของความยืดหยุ่นของร่างกาย
ความแข็งแรงความทนทานแล้วก็ความคล่องแคล่วนะครับ โปรแกรมของ ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชียไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดนะครับ
วันที่หกกันยาพบกับฟิลิปปินส์นะครับวันที่เก้าเจอบังคลาเทศแล้วก็วันที่สิบสองกันยายนพบกับมาเลเซียนะครับ